เรื่องความรักไม่เข้าใครออกใครอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคนนี้เขาบอกว่าอย่าออกตัวแรงค่ะ
สำหรับหนุ่มอินดี้อินทัศน์นั่นเองนะคะ

ไปคอมมงคอมเมนต์เหมือนให้กำลังใจกับน้องมิ้ง
หรือว่ามิ้งสวพัฒน์อดีตแฟนสาวที่เป็นข่าวโด่งดังของกัปตันชนลทรนั่นเอง
หลังจากที่สามีออกมาแถลงข่าวเรื่องตั้งท้อง
หลายคนก็เลยเอาไปโยงกันว่าหนุ่มอินดี้เนี่ย
ออกตัวแรงส่งกำลังใจให้ขนาดนี้
เคยเป็นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ
รวมถึงยังถูกมองว่าเข้าข้างฝ่ายของสาวมิ้ง

งานนี้มีดราม่าจากกลุ่มแฟนคลับ

ก็รู้จักน้องมาเกือบจะ

แต่ว่าด้วยรายละเอียดต่าง
หรือว่าอะไรที่ดีเทลที่มันลึกไปกว่านั้น

คือเราเป็นห่วงเขาในฐานะที่เขาเป็นน้องคนหนึ่ง

หรือว่าน้องผมไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรอย่างนี้

คือน้องเป็นคนที่ พูดจาโอเคพูดจาดีน่ารักเลย
คือตั้งใจทำงานเลี้ยงดูตัวเองอะไรอย่างนี้
คือน้องเป็นน้องคนหนึ่งที่น่ารักครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างน้องถึงขนาดว่าไปกล่าวหาฝ่ายอื่น
คือเราให้กำลังใจดีกว่าเราให้กำลังใจน้อง
คืออ๋อโอเคน้องเจอปัญหาอย่างนี้โอเคสู้นะ

ให้กำลังใจในฝ่ายของคนที่เรารู้จัก

ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าเขาเป็นนุ่มเจ้าชู้

นางบอกนางมีแฟนแล้วแต่ไปสัมภาษณ์คุณฮันนี่